ฮะไปดูนาทีชีวิตกันบ้างนะครับ

หนูน้อยวัยสี่ขวบชาวกัมพูชาเนี่ยฮะ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึงต้องรีบปั๊มหัวใจ

จนกระทั่งสัญญาณชีพกลับขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเป็นนาทีช่วยชีวิตครับ
ทีมกู้ชีพโรงพยาบาลบางปะอินแล้วก็เจ้าหน้าที่สมาคมอายุทยารวมใจ
กู้ภัยอายุทยาช่วยกันปั๊มหัวใจเด็กหญิงวัยสี่ขวบ

พลัดตกน้ำหมดสติตอนช่วยขึ้นมาไม่มีชีพจรแล้วนะครับ
กระทั่งปั๊มหัวใจอยู่ประมาณสามสิบนาที
จะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วก็คือมีสัญญาณชีพขึ้นมาตอนปั๊ม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณแคมป์คนงานในพื้นที่หมู่
ตำบลราชครามอำเภอบางไซจังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ

ใต้ถุนแคมป์พักคนงานเป็นแอ่งน้ำ
เชื่อมต่อไปถึงบึงขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านหลัง

ลูกสาวตัวน้อยอยู่กับแม่เพียงสองคน
ส่วนตัวพ่อไปรับจ้างแบกปุ๋ยไม่ไกลจากที่พัก
จากนั้นแม่ของน้องไปซื้อผลไม้อยู่หน้าห้องเองคุณ
รถเข็นขายผลไม้มาก็เลยไปซื้อฮะส่วนลูกสาวเนี่ยเดินเข้าไปในห้องไปกินน้ำ
พอแม่ซื้อผลไม้เสร็จกลับเข้ามาในห้อง
ลูกสาวหายไปไหนคุณหาไม่เจอ
ฮะเห็นผ้าใบของห้องมันขาด
หรือว่าน้องทำผ้าใบขาดแล้วก็พลัดตกนี่คุณ

เพื่อนคนงานที่มาก็ช่วยกระโดดลงไป
งมหาจนเจอเพราะเด็กจมน้ำลงไปแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยเหลือปั๊มหัวใจของน้อง

ตอนนี้น้องปลอดภัยแล้วนะครับ
พ่อแม่ไหว้ขอบคุณเจ้าหน้าที่กู้ภัย

แล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนคนงานด้วยนะ
ที่ลงไปช่วยได้ทันนะฮะ